อัปเดตสถานะหัวใจของเมฆจิรกิจสักหน่อยนะคะ

งานนี้เจ้าตัวยอมรับแบบเขินนะว่า
อก็เป็นสาวคนเดียวนี่แหละที่สนิทที่สุด
แล้วก็วางแพลนเอาไว้ด้วยนะคะว่าเตรียมสร้างบ้าน
เพื่อวางรากฐานสำหรับครอบครัวในอนาคตอีกด้วยค่ะ

ส่งทั้งรูปทั้งข้อความในเชิงอนาจารย์
เข้าข่ายคุกคามทางเพศเลยนะ
หนุ่มเมฆบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ยอมไม่ได้

แล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกด้วยค่ะ
คือเขาจะโดนแบบนี้ตลอดแล้วก็บ่อยมาก
ซึ่งผมเข้าใจในการที่ว่าเขาจะออกตัวแบบนั้น
ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์กับตัวเขาเลย
เขาอาจจะแบบแต่งตัวดูแบบดูโชว์สัดส่วนหรืออะไรต่ออะไร
ซึ่งมันไม่ใช่ คือมันไม่ใช่ มันเขาเรียกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขา
บางทีมันเกินไปเห็นเขาบอกว่าแบบบางทีมันเป็นเรื่องของแบบ
อยู่ส่งรูปมาส่งวีดีโอมาซึ่งมันน่ากลัวมาก
ในในแง่ตัวเขาเนี่ยผมเป็นห่วงอยู่แล้วว่าเขาคือคนใกล้ตัวผม
แล้วก็ในแง่ของสังคมเราเห็นว่าคนหลายคนโดนแบบนี้เยอะมาก
อย่างน้อยเมื่อเขาพูดไปแล้วสังคมได้รับรู้
มันมีการที่ตื่นตัวทางเรื่องนี้เกิดขึ้น
เราจะได้ระวังกันมากขึ้นครับ
จะบอกว่านักร้องนักแสดงดาราเนี่ยคือเขาเป็นบุคคลสาธารณะก็จริงนะ
แต่ว่าไม่ใช่ว่าคุณจะไปคอมเมนต์อะไรวิจารณ์เขาได้แบบอิสระนะ